คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเหมือนกัน
หลังจากมีคำสั่งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของคสช.
เรื่องของที่จะมีการอำนวยความสะดวกมากขึ้น
ในการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่
จนอาจจะทำให้หลายคนมองว่าประกาศคำสั่งนี้ออกมาปุ๊บ
หรือมองข้ามไปด้วยหรือไม่
ซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ออกมาชี้แจงล่าสุดนะครับ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยจากคำสั่งดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นการยกเลิกครับ
แต่จะเป็นการอำนวยความสะดวกทำให้การจัดซื้อจัดจ้างสามารถทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
นายเกษมสรรจินวาโสปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เปิดเผยนะครับว่าคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ เก้าทับสองพัน
การแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ไม่ใช่การยกเลิกหรือข้ามขั้นตอนการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ไม่เว้นแต่โครงการเร่งด่วนของรัฐบาลก็จำเป็นต้องทำ
แต่คำสั่งดังกล่าวนั้นจะทำให้การจัดซื้อจัดจ้างการหาแหล่งเงินกู้
ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการดำเนินโครงการต่างๆของภาครัฐลงได้ครึ่งหนึ่งของระยะเวลาเดิม
และถึงแม้ว่าจะประกวดราคาผ่านแต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญา
จะไม่สามารถเข้าพื้นที่โครงการได้นะครับ
ก็ต้องยกเลิกโครงการตามข้อกำหนดที่ตกลงในสัญญา
และจะเรียกร้องค่าเสียหายภายหลังไม่ได้ครับ
การออกประกาศฉบับนี้ไม่ได้หมายความว่า รัฐบาลกดดัน กระทรวงหรือหน่วยงาน นะเพราะกติกาเขียนไว้ชัดเจน เขียนไว้ชัดเจนว่าจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนแต่แทนที่จะทำนับหนึ่งไปเรื่อยๆเนี่ย แต่เขาบอกว่าเอาละในเมื่องานทุกอย่างเนี่ยมันสามารถสอดประสานกันเนี่ยต่างคนต่างเริ่มสุดท้ายมาเจอด้วยกัน
สำหรับโครงการที่สามารถจัดซื้อจัดจ้าง
จะต้องเป็นโครงการที่มีความจำเป็นเร่งด่วน
การชลประธานการป้องกันสาธารณภัย
โรงพยาบาลและที่พักอาศัยของภาครัฐ
ส่วนด้านอื่นและภาคเอกชน
ยังคงต้องดำเนินงานตามขั้นตอนของปกติ
คุณผู้ชมสามารถติดตามคำชี้แจงเพิ่มเติม

ว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้